ร้ายตลอดเลยนะคะสำหรับโมอามีนานะคะ
ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างกระแสนะคะแค่อยากถ่ายแบบเก็บไว้
เพราะว่าอะไรเมื่อหลายวันก่อนเราก็จะเห็นใช่ไหมรูปเซ็กซี่ของเธอ
เนี่ยรูปเนี้ย มีหลายเซตมากอืม เป็นยังไงล่ะ
เขาก็ถ่ายเก็บไว้นั่นแหละเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดครบรอบสามสิบห้าปีให้กับตัวเอง
แล้วไม่ใช่มีแค่แบบเซ็ตเซ็กซี่นะมีคอลเลคชั่นหลากหลายเลยหลากสไตล์เลย
ไม่ว่าจะแบบแนวหวานแนวลูกกวาดนะคะแนวแฟชั่นยุค เก้าสิบ
หรือว่าจะเป็นนี่ตีฟาร่าไปเลยปักเรื่องวิบวับนะคะ
รวมไปถึงสุดยอดเลยจ้ะเซ็ตบิกินี่จัดมาจ้ะ นี่คุณผู้ชม
ส่วนแฟชั่นสไตล์นูตที่ได้ช่างภาพชื่อดังนะคะคุณจอร์จธาดาค่ะ
แล้วก็ภูมิใจกับนามสกุลนางร้ายวิกหมอชิดมากแล้วก็ไม่คิดนะคะจะเปลี่ยนคาแรคเตอร์ด้วย
เพราะว่ามีฝีไม้ลายมือทางการแสดงที่สำคัญตอนนี้ก็ยังอยู่ยงคงกระพัน
มีนากันค่ะ เราชอบอย่างแม่ตายเป็นพักอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ยังทุกวันนี้เขาก็ยังเซ็กซี่
ด้วยอายุเอยหรืออะไรเอยมันก็อาจจะคนละเจนกัน ซึ่ง สามสิบห้า อายุมันมันมาแค่ครั้งเดียว
อุ้ยทำไมแก้ผ้าทำไมอะไรอย่างนี้แต่คือ วันหนึ่งที่ที่คุณแก่ไป
อย่างน้อยเรามีภาพภาพหนึ่งที่แบบ สมัยนั้นฉันสวยแบบนี้
แฟนว่าไหมคะโป๊ขนาดนี้ เขาไม่ว่าเขาเป็นคนอยู่ข้าง
รุปก็คือแฟนช่วยถ่ายให้ด้วย เออนะคะก็คอยแบบแนะนำกัน
อย่างนี้ค่ะจะถ่ายก็ต้องเชื่อว่าน้องเนี่ยคงมีความมั่นใจแล้วแหละ

โอ้โหร้อนแรงจริงนะคะคุณผู้ชมค่ะ